นับถอยหลังอีกไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วนะ
ก็จะเป็นวันครบรอบการจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ซึ่งในปีนี้ค่ะที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
เขาก็จัดงานกันแบบยิ่งใหญ่อลังการเก้าวันเก้าคืนจัดกันไปแบบเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อเป็นการรำลึกการจากไปครบรอบสามสิบปีของนักร้องลูกทุ่งในดวงใจของแฟนเพลงทั้งประเทศ
เดี๋ยววันนี้ไปดูความคืบหน้าการเตรียมงานที่วัดทัพกระดานกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะพี่โอ่งสลักจิตและพี่จิ๋มดวงใจ
นักร้องน้องสาวของแม่พึ่งและน้องเพชรพุ่มพวงลูกชาย
ก็ได้นำทีมช่างแต่งหน้าพร้อมกับนำเสื้อผ้าชุดใหม่
ปีนี้เนี่ยค่ะครอบครัวเลือกชุดสารีทำจากผ้ากำมะหยี่
แล้วก็เครื่องประดับมาเปลี่ยนให้กับหุ่นของแม่พึ่ง
รวมถึงนำทีมงานมาช่วยกันจัดดอกไม้
แล้วก็สถานที่ให้สวยงามบริเวณหุ่นแม่พึ่ง

ใช่ค่ะที่บริเวณสารากลางสระน้ำนะคะวัดทัพกระดาน
จุดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดที่คนนิยมมาก
ในการที่จะเข้ามากราบไหว้ขอพรที่หุ่นนะคะ

ชุดที่นำมาเปลี่ยนให้ กับแม่ พึ่งใน ปีนี้คือในปกติทุกปีอยู่แล้ว
เนื้อผ้าก็จะเป็นเนื้อผ้ากำมะหยี่สีม่วง
คือเป็นชุดที่พี่สาวชอบเป็นพิเศษนะคะ

พร้อมเครื่องประดับแบบครบชุดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยค่ะ

ส่วนในวันงานนะคะจะเริ่มตั้งแต่สิบมิถุนายนไปจนถึงวันที่สิบแปดมิถุนายนนะคะ
ก็จะมีการแสดงมหากรรมคอนเสิร์ตถึงสองเวทีสองเวทีเลยนะคะ
มีนักร้องดังกว่าห้าสิบชีวิตที่แจ้งความประสงค์จะมาร่วมงานนะคะ

โดยในวันที่สิบสามที่เป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของแม่พึ่งพุ่มพวง
ช่วงเช้าเนี่ยตั้งแต่เวลาสิบโมงก็จะมีพิธีสงฆ์นะคะ
แล้วก็จะมีถวายพัฒนาหารเพลแด่พระสงฆ์กว่าหนึ่งร้อยรูป
รวมทั้งการมอบทุนการศึกษาแล้วก็ทอดพระป่าสามัคคีด้วยในวันที่สิบสามนะ

แต่ถ้าถามว่ามีตัวเลขอะไรมาฝากคุณผู้ชมไหม

คือเมื่อวานนี้ค่ะพี่หนุ่ยเคนคูณ
อดีตนักร้องฉายาช่อฟ้าภูไทย
ตอนนี้เขาผ่านตัวเองไปเป็นเจ้าของกิจการขายของทะเลสด
ก็ได้นำเอาดอกกุหลาบสีแดงจำนวน สามพัน ดอก
แล้วก็ชุดไทยสามชุดมาแก้บน
คุณหนุ่ยเนี่ยเล่าว่าเมื่อสามเดือนก่อนนะคะ
ได้มาไหว้แม่พึ่งแล้วก็ขอพรเรื่องการค้าขาย
ให้ได้ทำเลดีได้ยอดขายปัง
ปรากฏว่าสามเดือนผ่านไปยอดขายได้ห้าล้านกว่าบาทค่ะ
พอรู้ว่ามีงานครบรอบแม่พึ่งก็เลยรีบมาแก้บน

ค่ะนะคะก็
เมื่อกี้หลุดไม่หลุดโฟกัสนะชัดเจนนะพี่แจ๊ค

ปีนี้ครบรอบ สามสิบ ปีแม่พึ่งนะคะ

แล้วก็เลข๓เลขหนึ่งเนี่ยมันทุกปีจริง

แล้วก็สี่สองเนี่ยถ้าติดตามบันเทิงไทยรัฐนะคะ
หลายวันมาแล้วมันก็จะมีเลขที่แบบว่า

เวียนอยู่แถวนี้เนอะคุณ